มีนักศึกษานุ่มคนหนึ่งนะฮะน้องเขาอายุสิบเก้านะครับ
ก็ทำงานส่งตัวเองเรียนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์นะโอ้โหมันน่าเศร้าจริง
เพราะว่าเมื่อคืนนี้น้องเขาขี่จักรยานยนต์ไป
แล้วก็ล้มประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดแพร่
เขาก็นอนเจ็บอยู่ที่กลางถนนมีพลเมืองดีมาช่วยนะ
เขากั้นหมดเอาที่ก้งที่กั้นอะไรมาเพื่อจะให้รถเนี่ยหลบไป
ใช่เขาไม่กล้าเคลื่อนไงไม่รู้ว่ากระดูกกระเดิกหักอะไรหรือเปล่า
เขาก็รอให้เจ้าหน้าที่มาแต่มีรถบรรทุกคันหนึ่งนะฮะ
ที่ขับมาเนี่ยไม่เห็นคนขับบอกว่าไม่เห็น
เพราะผมกำลังเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
โอ้โหขนาดพลเมืองดีเขาเอาอะไรไปกั้นแล้วนะไปโบกให้แล้วด้วยนะ
เขานอนเจ็บอยู่นะทับเขาจากเจ็บเป็นตายฮะ
โอ้โหเดี๋ยวไปดูนะครับ
ขณะนี้เวลานะฮะ ตีสอง สามสิบสี่

โทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจตอนนี้ ยังไม่มีมาเลย
เฮ้ย เฮ้ย

ไอ้ควาย

ดูนะตอนนี้ ไม่ดูเลยพี่ ของเราเจ็บอยู่
ไม่เหลือพี่ ไม่เหลือแล้ว
อะไรของคุณเนี่ย ดูดูดูดู
นี่ฮะจังหวะที่พลเมืองดีที่เขากำลังกั้นถนนแล้วก็รอเจ้าหน้าที่

เขาก็ไลฟ์เฟซบุ๊คพอดี อืม
แล้วก็เห็นเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็นนะฮะโอ้โห ยังไม่มีมาเลย
นี่ครับจุดกลับรถกาดแม่คำแป๋ ถนนบายพาสหมายเลขหนึ่งสองเก้า
ตะบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับตีสองของเมื่อคืน
วันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมานะครับไม่มีใครคาดคิดว่ารถพ่วงคันนี้จะขับมาแล้วเหยียบเข้าไปเลยนะ
คนขับรถพ่วงอย่างที่ท่านเห็นครับก็ลงมาก็ลงมาแบบอ่า
มึนงงนะบอกว่ามองไม่เห็นกำลังก้มหน้าเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
แต่คุณขับรถพ่วงคุณขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยฮะแล้วไฟมันก็ไม่ได้มืดมิดมืดสนิท
ใช่ใช่ เห็นไหมไฟตามทางก็มีนะแล้วพลเมืองดีที่เขาเห็นน้องเขาประสบอุบัติเหตุ
จักรยานยนต์ล้มเนี่ยแล้วนอนเจ็บอยู่กลางถนนที่เขามาเจอนะ
เขาก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แต่ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ยังไม่มา
เขาก็ไม่กล้าเคลื่อนย้ายคนเจ็บด้วยตัวเองกลัวว่าจะเจ็บหนักกว่าเดิมไง
ไม่รู้ว่ามีอะไรหักอะไรเป็นยังไงบ้างเขาเอาถังขยะ
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ของตัวเอง ไปจอดขวางเอาไว้
ก่อนจะถึงตรงน้องที่เขานอนเจ็บอยู่ อ่า สี่นาทีนะครับ
แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็อย่างที่ท่านเห็น
รถบรรทุกพ่วงคันนี้มาตรงเข้ามาแล้วเหยียบเลยฮะ
เพราะว่าที่เหยียบเข้าไปเนี่ยทับตัวและศีรษะ
จากบาดเจ็บกลายเป็นต้องเสียชีวิต
เพราะคนคนหนึ่งที่ขับรถ
เป็นรถใหญ่รถบรรทุกพ่วงรถขนของ
รถแบบรถขนส่งสินค้ารถขนของอย่างนี้

แต่คุณบอกว่าคุณขับไปบังเอิญผมก้มดู

ถังขยะมาวางเขาเปิดไฟโบก

ไม่เห็นเลยเหรอทับแล้วไปต่อด้วยนะ

ทับแล้วไปต่ออีกเออสักระยะหนึ่งเลย

นายรังสรรครานรอนอายุสิบเก้าปีที่เขาขี่จักรยานยนต์กลับมากลางดึกตีสองเนี่ย
ไม่ได้ไปเที่ยวไปเตร ไปทำงานพิเศษมาเพื่อหาเงินเรียน
ส่งตัวเองเรียนมาถึงจุดนี้เสียหลักล้มบาดเจ็บอยู่กลางถนน
ตำรวจแจ้งข้อหากับคนขับรถพ่วงไปแล้วนะครับ
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตแล้วก็ชนแล้วหนีด้วย
เพราะจากสภาพแล้วคุณไม่ได้หยุดทันทีด้วยความตั้งใจหยุด
ต้องมีคนวิ่งตามไปตะโกนตามไปคุณถึงหยุด
มันอันตรายจริงเมาแล้วขับก็เช่นเดียวกันค่ะ